ใครจะลืมก็ลืมแต่พีชพัชระไม่ลืมแน่นอนนะคะ
แล้วก็เอาไปเผยแพร่เพื่อทำให้ตัวเขาเองเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง
ซึ่งทางพีชพัชระเองก็ได้ยื่นเรื่องนี้กับปอทแล้วนะคะ
หลังจากที่ได้เลิกรากับอดีตคนรักไป
ล่าสุดเจอเจ้าตัวนะคะพีชบอกว่าถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะเงียบไป
แต่ยังไงก็ยืนยันว่าจะตามต่อจนเจอตัวอย่างแน่นอนค่ะ
เขาต้องยื่นคำร้องไปที่ headquarter ของ Instagram ที่อเมริกา ต้องรอทางอเมริกาตอบกลับมา ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่
ตำรวจประเทศเราสามารถทำได้แล้ว เราก็รอกันเรียกว่าติดต่อกลับแล้วถ้าเราติด
ต่อกลับเดี๋ยวเราก็ลุยกันต่อผมก็ไม่ทราบจริงๆว่ามันต้องใช้
เวลาเท่าไหร่มันต้องมีขั้นตอนแบบไหนต่ออีกบ้างนี้เรารอแค่ request ที่เขาตอบรับ
คือเราทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากรอ ใช่ครับ มันสืบเองไม่ได้เพราะว่า รออย่างเดียว
มันไม่ใช่ของผมนึกออกไหมผมไม่ได้เป็นเจ้าของอินสตาแกรมผมไม่
สามารถเข้าไปที่หลังบ้านเขาได้ผมไม่รู้ว่าใครคือใครอะฮะนึกออกไหมผมไม่รู้ว่าคน
ธรรมกับใครเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่รู้จะเริ่มยังไงผมได้แค่ยื่นคำร้องไปที่
แพลตฟอร์มที่เป็นเจ้าของเพื่อให้เขา track back แล้วก็ track ข้อมูลออกมาอีกที ยังคงต้องตามกันต่อไปนะ
แต่พีชพัชระยืนยันแน่นอนว่าเอาเรื่องจนถึงที่สุดนะจ๊ะ
นั้นเขามาพบคุณใช่ไหมคะคุณคะ ใช่ค่ะเขายืนยันแน่นอนหนักแน่นเลยคุณ ว่าจะเอาเรื่องนะเดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปนะคะ